คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเชื่อว่าข่าวนี้คุณผู้ชมจำได้เมื่อปีที่แล้วนะคะ
เดือนกรกฎาคมมีข่าวว่ามีชายสติไม่สมประกอบถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตอยู่ที่สารากลางหมู่บ้าน
ใกล้ตลาดจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือปีที่แล้ว ชายสติไม่สมประกอบคนนี้ชื่อว่านายประเสริฐใจเรือน ถูกไม้ตีอะค่ะ แล้วก็นอนเสียชีวิต ครับ
ปีเท่านั้นเองอะ อ๋อตอนนั้นเป็นข่าวดังมาก
เป็นข่าวดังแต่พฤติการของเด็กกลุ่มนี้ก็คือเอาไม้รุมตี
แล้วก็รุมทำร้ายร่างกายแต่เด็กกลุ่มนี้อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตาย
ทีนี้ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแหละนะว่าเด็กอายุน้อยแต่พฤติกรรมมันโหดเยี่ยม
มันพฤติกรรมเหมือนกับผู้ใหญ่บทลงโทษควรจะเป็นในลักษณะไหนยังไง
ซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างกระบวนการดำเนินคดีนะคะเต็มที่ก็ถูกส่งเข้าสถานพินิจน่ะ ครับ
แต่ปรากฏว่า คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะชาวบ้านแถวนี้บอกว่า เด็กกลุ่มนี้มันมาอีกแล้วอะ

เนี่ยล่าสุดมาอีกอะ เนี่ยค่ะ มีการร้องเรียนผ่านไทยรัฐทีวีมาค่ะ
ว่าเด็กแก๊งนี้กลุ่มนี้ที่ไปทำร้ายร่างกายชายสติ
ไม่สมประกอบจนเสียชีวิตเนี่ย มาอีกแล้วช่วงเดือนที่ผ่านมา
เดินไปเดินมาอยู่ในหมู่บ้านค่ะ ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครับ
ชาวบ้านก็กลัวกลัวว่าจะมาก่อเหตุร้ายอะไรในพื้นที่อีกอ่า
เพราะก่อนหน้านี้แม่ค้าในตลาดจอหอซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ก็คือใกล้กับสารากลางหมู่บ้านนะคะที่นายประเสริฐชายสติไม่สมประกอบ
ถูกตีจนเสียชีวิตเนี่ยนะ เขาบอกว่าเด็กแก๊งนี้ไปขโมยเสื้อผ้าในร้าน
อืม และแม่ค้าก็เดือดร้อนอย่างหนัก แล้วเรื่องของการขโมยเสื้อผ้าเนี่ย
เคยเล่าไปตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเด็กกลุ่มนี้เคยไปเกาะเหตุ
ญาติของนายประเสริฐผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะนางพิมชนกชุมจอหอบอกว่า
ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณครูของโรงเรียนแถวนี้ก็บอก
เห็นเด็กแก๊งนี้ไปปีนรั้วโรงเรียน ไปรีดไถเงินเด็กนักเรียนในโรงเรียน
จะไปงัดแงะขโมยของในโรงเรียนแต่มีคนมาเห็นครับ
ผู้อำนวยการก็แจ้งทางผู้ปกครองทางผู้ปกครองของเด็กกลุ่มนี้บอกว่า
ก็ไปแจ้งตำรวจเองสิ เนี่ยดูสิ นางพิมชนกบอกต่อว่า
หลังเกิดเหตุเธอก็พยายามสอบถามไปที่ตำรวจนะคะว่าคดีของนายประเสริฐ
ใจเรือนชายสติไม่สมประกอบที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเนี่ยนะ
ืบหน้าถึงไหนอะไรยังไงตำรวจบอกว่า
อยู่ระหว่างเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ อืม
แต่ว่าล่าสุดโทรศัพท์ไปสอบถามตำรวจอีกโทรไปถามย้ำอีก
ตำรวจตอบกลับมาว่าส่งสำนวนให้กับอายการแล้ว

เขาก็ปล่อยให้อยู่ในพื้นที่เพ่นพ่านอยู่เหมือนเดิม
ก็ไป แสดงว่าได้รับการปล่อยตัวออกมา
ในระหว่างการดำเนินคดีเนี่ยถ้าตามที่ตำรวจบอกก็คือ

ใช่อายการอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะส่งฟ้องเมื่อไหร่อะไรยังไง
ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ก็คือก็ออกมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมมีพฤติกรรมเหมือนเดิม
พ่อแม่ก็ไม่รับผิดชอบเหมือนเดิม
ญาติเด็กพ่อแม่เด็กก็บอกว่าถ้าเด็กไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอะไรยังไง

ได้อย่างนี้แจ้งได้ฮะแล้วทีนี้ให้เขาเรียกร้องเอาเงินค่าเสียหายอะไรให้หนักเลย

มันก็จะไปบวกกับคดีเดิมว่าพฤติกรรมแบบความผิดซ้ำซากแบบนี้

คือพ่อแม่ผู้ปกครองที่ไม่ใส่ใจลูกหลานพวกนี้ต้องปรับให้เข็ด

ก็อยากทำอะไรก็เรื่องของลูกไงไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ความจริงแล้วไม่ใช่นะ

ก็ถือว่าอายุน้อยโดนลงโทษอะไรก็คงไม่มาก
ก็เนี่ยก่อเหตุไปเรื่อยนะคะ